คุณผู้ชมครับไปดูวินาทีชีวิตของแม่ค้าขายผลไม้ที่จะเดินขายตามสี่แยกเวลารถติดไฟแดง
นี่สี่แยกไฟแดงที่บุรีรำนะครับต้องบอกว่าวินาทีชีวิตจริงครับ

โหดีนะที่กลับหลังหันแล้ววิ่ง ไปได้ทัน ไม่เอาผัวเอา เมียเลย

แต่คันนี้โดนคันที่มีกล้องหน้ารถเนี่ย
เท่านี้ถือว่าโอ้โหโชคดีมากนะฮะ ค่ะ
รถบรรทุกคันนี้ทั้งคันนี้ครับ
เดี๋ยวแม่ค้าท่านนี้เนี่ยเราได้คุยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
เป็นกล้องหน้ารถของรถที่จอดติดไฟแดงอยู่
ที่สี่แยกที่แยกหนองกี่นะครับที่บุรีรำนะครับทุกผู้ชมครับ
คืออีกฝั่งหนึ่งจะเห็นว่าเหมือนกับ บรรทุกเนี่ยเร่งมายังไงก็ไม่รู้
นะแล้วกระบะคันหน้าเขาชะลอไงอ่านี่นี่เห็นไหม
พอเขาชะลอกันตัวเองก็กลัวจะชนคันหน้าก็ พุ่งออกมาทางนี้เลย
แต่โอ้โหนี่ฮะ แม่ เหตุการณ์นี้โชคดีจริงนะครับที่แม่ค้าคนนี้หันไปเห็นแล้ววิ่งหนีอย่างบุดหวิดเลยนะฮะ
เกิดขึ้นเมื่อยี่สิบแปดพฤษภาคมนะครับรถที่พังเสียหายเนี่ยมีอยู่สี่คันด้วยกันนะฮะ
สี่แยกไฟแดงที่หนองกี่นะครับวันนี้เราลงพื้นที่ไปนะครับ
คุณผู้ชมครับเจอกับแม่ค้าขายผลไม้ท่านนั้นด้วยโอ้โหรอดมาได้ยังไงนี่ฮะคนนี้ฮะ
เธอบอกว่าช่วงเกิดเหตุเนี่ยเดินขายผลไม้อยู่รถเขาติดไฟแดงกันอยู่นี่ตรงนี้เลย
ได้ยินเสียงรถเหยียบเบรกคุณเขียนมาสอน เสียงรถเหยียบเบรกเนี่ยฮะ ค่ะ
ก็เลยหันไปมองเห็นดังนั้นโอ้โหวิ่งเลย นี่สิ่งที่รอดชีวิตมาได้เนี่ย
แม่ค้าขายผลไม้ท่านนี้บอกว่าอาจจะเป็นเพราะว่าเธอห้อยแก้วสารพัดนึกอยู่ก็ได้
ค่ะ เป็นแก้วสารพัดนึกที่เป็นของขลังจากเกจิอาจารย์ชื่อดังนะฮะ
ที่จังหวัดพิจิตรก็เลยแคล้วคลาดปลอดภัยนี่แก้วสารพัดนึก
ส่วนเจ้าของคลิปกล้องหน้ารถนะฮะ

รถเนี่ยถูกชนเข้าไปนะครับคุณนิรันดิ์บอกว่ากำลังขับรถจะพาพ่อตาไปหาหมอ
ที่โรงพยาบาลนครราชศรีมาถึงจุดเกิดเหตุจอดติดไฟแดงอยู่รถบรรทุกสิบ
ล้อพ่วงเนี่ยเสียหลักพุ่งข้ามเกาะกลางมา แม่ค้าเนี่ยโชคดีวิ่งหลบทันนะ
แต่โชคดีไม่มีใครบาดเจ็บนะฮะก็เลยฝากเตือนกันว่ายังไงระมัดระวังกันหน่อย
ยิ่งรถใหญ่เนี่ยเหมือนกับขับไล่ตามกันมาจะเร่งให้ทันไฟแดงหรือเปล่าไม่รู้
แต่พอถึงคันหน้าเขาเบรกกันทันหันแต่ตัวเองรถใหญ่

แต่แม่ค้าท่านนี้ก็สติดีนะคะแล้วก็แบบโอ้โหวิ่งทันอะหุดหวิดจริง